คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้หน่อยค่ะที่กระบี่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
คือคุณแม่โพสต์เรื่องนี้นะคะบอกว่าพาลูกไปโรงพยาบาล
แต่ทางโรงพยาบาลจ่ายยาคารามาย ที่เป็นกลุ่มยาเฉพาะทาภายนอก
รักษาพวกผิวหนังผื่นคันอะไรแบบนี้เนาะ
โอ้นี่เขารู้จักกันดีใช่ไหมเขาจะไปทาเป็นน้ำน้ำ
ขนาดเด็กอายุต่ำกว่าหกเดือนจะทานยังต้องปรึกษาคุณหมอเลย
ผู้หญิงท้องผู้หญิงให้นมลูกยังอาจจะทานไม่ได้เลยนะพี่อุ๋ยต้องปรึกษาแพทย์นะ
แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมโรงพยาบาลนี้จ่ายยาคารามายให้เด็กวัยสองเดือนกิน

มีภาพประกอบคือขวดยาที่ระบุชื่อโรงพยาบาลประจำอำเภอของจังหวัดกระบี่และภาพของเด็กทารก
มีข้อความว่าลูกชายวัยหนึ่งเดือนสิบสองวันมานอนโรงพยาบาลสามคืนสี่วัน
เพราะไม่สบายเป็นไวรัสผิวหนัง
หมอให้นอนโรงพยาบาลเพื่อให้น้ำเกลือและยาฆ่าเชื้อ
และกลับบ้านในวันศุกร์ที่สองธันวาคม
จากนั้นประมาณบ่ายสามโมงให้ลูกดื่มนมอาบน้ำ

ก็เอายาใส่หลอดป้อนลูกตามคำแนะนำของโรงพยาบาล

้อนครั้งแรกเด็กก็กินนะคะ
พอป้อนครั้งที่สองไม่กินแล้ว

จนถึงขั้นแม่ตกใจต้องเรียกพ่อมาช่วยดูอะเรียกพ่อเด็กมาดู
แล้วก็ลองชิมยาดูซิ มันคือคารามาย อ่า
คือในขวดทึบตรงนี้เนี่ยด้านในคือคารามาย
แต่ด้านนอกแปะเอาไว้ว่าเป็นแคลเซียม
แม่เขาก็ดูดขึ้นมาตามตามขนาดหนึ่งซีซีเลย

ถ้าคุณผู้ชมจะถามว่าอ้าวแล้วแม่ไม่รู้เหรอว่าขวดยามันคือคารมาย
ขวดยามันเป็นแบบนี้ค่ะมันแปะฉลาก

ใช่เนี่ยเสริมแคลเซียม
โอ้โหแต่พ่อเขาชิมแล้ว
พอชิมแล้วมันคือคารามายตกใจกันใหญ่เลยค่ะ
เพื่อนบ้านมาช่วยอ่านบอกเพื่อนบ้านมาช่วยอ่านอีกทีซิ

มันคือคารามายสำหรับใช้ทาภายนอกใช้ทาผิวหนัง
ลูกอาเจียนเลยค่ะอุจจาระเป็นน้ำ
ต้องรีบพากลับไปโรงพยาบาลและเข้าไอซียูนะคะ
วันนี้ค่ะเราส่งคุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเรา
ไปคุยกับเจ้าของเฟซบุ๊คก็คือแม่เด็กนะคะ
นางสาวคณิตถาอายุยี่สิบสี่ปี

รีบพาลูกชายกลับไปที่โรงพยาบาล
นอนรักษาตัวอยู่หกคืนอาการก็ไม่ดีขึ้น
โรงพยาบาลไม่ยอมบอกว่าลูกชายเป็นอะไร
แค่ยืนยันว่ามันไม่เกี่ยวกับคารมาย

ขอให้โรงพยาบาลส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลกระบี่ได้ไหม

แต่กลับบ้านมาได้สองวันอาการสุดหนักอีกค่ะ
วันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมจนถึงวันนี้

ส่วนตัวมองว่าตอนแรกเนี่ยลูกชายเป็นไวรัสผิวหนัง
แต่ทำไมตอนนี้มีอาการภายในร่วมด้วยก็คือลำไส้อักเสบบวม
แม่เชื่อว่ามันเกี่ยวกับการกินคาละมายแน่
เพศสัตว์หน้าห้องยาบอกแบบนี้คุณผู้ชมลองดูค่ะ
เพศัตว์หน้าห้องยาขอโทษแม่
และยอมรับว่าอ๋อสลับฉลากยาและตัวยากับเด็กอีกคนนึง
พี่อุ๋ยคุณผู้ชม
สลับฉลากยาและตัวยากับเด็กอีกคนนึง
แม่บอกมันได้ด้วยเหรอแบบนี้
เรื่องแบบนี้มันไม่ควรจะเกิดขึ้น
ทางโรงพยาบาลยอมจ่ายเงินให้นะคะชดเชยให้ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท
แต่แม่บอกว่าเรื่องเงินมันมันประเมินไม่ได้หรอก
จ่ายกี่บาทมันถึงจะคุ้มค่ามันไม่คุ้มหรอกกับชีวิตลูกแม่
ลูกแม่ยังโคม่าอยู่ค่ะเลยอยากขอความเป็นธรรม
แล้วอยากจะให้รักษาลูกให้หายดี
จะส่งตัวไปโรงพยาบาลอื่นหรืออะไรก็ได้แต่ต้องรับผิดชอบด้วยการรักษาลูกให้หายดี
วันที่สามแล้วอะค่ะก็คือหนูก็ติดตามอาการจากหมออยู่
หมอก็บอกว่าน้องดีขึ้นน้องก็ไม่ได้ถ่ายเยอะแต่ฉี่ยังเยอะอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ
เมื่อวานตอนเย็นหนูก็ถามหมอหมอก็บอกว่าน้องอาการดีขึ้น
แต่เมื่อหกโมงเย็นหนูเข้าไปดูลูกให้เลือดอยู่
ก็คือหนูก็รู้สึกผิดหวังอะนะหนูไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับลูกหนูอะค่ะพี่
คุณผู้ชมคะเราไปขอความรู้เกี่ยวกับเรื่องยาคารมายนะคะ
ก็บอกว่าส่วนประกอบในยาคารามายเนี่ยค่ะมันมีสารที่ก่อให้เกิดพิษกับร่างกายทั้งนั้นเลย

มีการบูนมีเมนทัลซึ่งมีสรรพคุณแก่คันทำให้เย็นน่ะนะคะ

ถ้ากินเข้าไปหมดนี่อันตรายต่อร่างกายแน่นอน

กรณีกินแล้วเกิดพิษเนี่ยมันเคยมีมาแล้ว
คนที่กินเข้าไปจะคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวท้องเสีย
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็จะบังคับให้อาเจียนออกมาได้ใช่ไหมคะ
พิษหรืออะไรก็ว่ากันไปแล้วก็รักษา
แต่เด็กทารกเนี่ยมันกลับกันเลยนะคะ
พอกินเข้าไปสารพิษมันไปสะสมในร่างกาย
เด็กทารกไม่สามารถบังคับให้เด็กอาเจียนออกมาได้
สารมันเลยตกค้างทำลายอวัยวะภายใน

สารประกอบในนี้มันจะมีความเป็นพิษอยู่แล้ว

อันนี้เบื้องต้นเลยก็คือจะมีคลื่นไส้อาเจียนเวียนหัว
อันนั้นผู้ใหญ่แบบเราจะอ้วกใช่ไหมคะอ้วกได้อย่างเงี้ยอ่า
แต่ว่าถ้ากินไปแบบปริมาณเยอะจริง
อาจจะมีผลต่อตับไตการทำงานของตับไตเลย

ยิ่งในเด็กเนี่ยปริมาณที่เล็กน้อยเนี่ยเพียงเล็กน้อยเนี่ย

เขาอาจจะแค่เวียนหัวขึ้นไส้อย่างนี้
แต่ถ้าในเด็กเล็กอย่างนี้เล็กมากแต่เป็นทารกอย่างนี้ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะเขาก็จะได้รับผลกระทบที่รุนแรงอันตรายมากกว่าเราอยู่แล้ว
คุณผู้ชมถามว่าจะเอาผิดกับใครยังไงได้บ้าง
เราเลยไปถามผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่เกิดเหตุ
ผอโรงพยาบาลบอกแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

เรื่องนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
รอผลการตรวจของเด็กว่าอาการป่วยของเด็กในเวลานี้
มันเกี่ยวข้องกับการกินคารามายหรือเปล่า
ได้คำตอบมาแค่นี้เลยค่ะ
ขอให้น้องหายไวก็ต้องหวังแบบนั้น